ตลอดทั้งปีเนี่ยเรารายงานข่าวแม่ฮายตลอดเลยนะคะ
แล้วต้องบอกว่าแม่ฮายเป็นคนดวงเฮง

ซึ่งแม่ฮายบอกว่าเอาจริงปีที่แล้วภาพรวมของแม่เนี่ยคือ
เรื่องงานประสบความสำเร็จมากนะคะเรื่องโชคลาภก็
พอมีบ้างให้ได้ลุ้นค่ะได้มีความสุขแต่สิ่งที่ตั้งใจ
จะทำจริงในปีนี้ยังไม่บอกว่าเป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับอะไรนะคะ
แต่ที่ตั้งใจและขอประกาศผ่านบันเทิงไทยรัฐก็คือ

ฟังให้ดีห้าสิบล้านบาท

รอ grand opening รับรองว่าแฟนร้องว้าวแน่นอนค่ะ
และยังโวยพรมาถึงแฟนรายการบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะ

ขอให้ร่ำรวยและมีโชคเรื่องตัวเลขเหมือนแม่ฮายจ้า
ขอให้โชคดีทุกคนนะคะ
วันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกขอให้โชคดีร่ำรวยทุกคนค่ะ
ปีกระต่ายแม่กะว่าแม่จะต้องมีเงินห้าสิบล้าน

หรือว่าในไอจีหรือว่าในเพจในติ๊กต๊อก

มีแพลนสร้างอะไรบ้างไหมแม่ปีหน้า

อยากให้โบสถ์เสร็จแล้วก็จะสร้างพระองค์ใหญ่ที่วัด
ที่ที่วัดที่บ้านเลยค่ะค่ะ
ที่ที่บ้านเลยแม่ก็คงต้องต้องทำแล้วล่ะ
แม่ชวนไปด้วยที่จังหวัดนครสวรรค์ เป็นวัดประจำแบบว่าตัวของแม่ฮายเลยนะคะค่ะคุณ
ก็เห็นบอกว่าทอดกระถิ่นที่ผ่านมาก็หูยอดทะลุทะลวง
ทำบุญเยอะขนาดนี้ เป้าห้าสิบล้านฉันว่าถึงนะ
ยังไงแม่ฮายทำได้แน่นอน ค่ะเออก็สร้างบุญขนาดนี้ดิฉันว่าถึงร้อยล้าน
ให้ ร้อยห้าสิบ ล้านไปเลยแม่ สุดยอดมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราติดตามกัน ปังมากแม่ ค่ะ